ดูกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่หมอปลาตัดสินใจตกปรับรับคำครอบครัวของน้องแนน
เหยื่อที่ถูกฆ่าข่มขืนจากในเชิดเมื่อสิบห้าปีก่อน
วันนี้หมอปลาลงพื้นที่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ ไปร่วมค้นหาร่างหรือว่าอย่างน้อย
อาจจะเป็นกระดูกของน้องแนนที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่

เอาน้องมาทิ้งแถวประมาณตรงนี้

มีอาการขนลุกคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนด้วย

คือพอหมอลงรถมาหมอรู้สึกว่า
ไม่ถนนนี้เขาทำมานานยังต้นตรงเนี้ย
เมื่อก่อนมันมีแค่สองเลนตรงนู้น

และพวก

อาการหนักไหมคะ อืม นี่ฮะ
นี่แหละนี่คืออาการที่หมอปลาเวลาเขาจะเจอสิ่ง

ภ เว ษีหรือ ว่าสิ่ง อะไรต่าง นานาเนี่ยไม่ ถนนนี่เขาทำมานานยังตรงตรงเนี้ย

น้ำตาไหลหาวผอืดผอมอาเจียนอะไรออกมาอย่างนี้
นี่เขาบอกอ้าวหาวแล้วเห็นไหมหาวโชว์แล้วเนี่ย

เวลาเจอจะบอกผมแย่ผมแย่

จุดแรกคือป่าละม้อริมทางรถไฟที่อำเภอปากท่อนี่แหละ
ตามที่ครอบครัวน้องแนนเขาสงสัยกัน
ลงมาดูเนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุในเชิดอ้างว่าทิ้งศพห่างจากถนนสิบเมตรใช่ไหม
ตรงนั้นมีการขยายถนนแล้วก็ถมดินไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้หมอปลาไปพร้อมกับหลวงพ่อโสพลพ่อน้องแนนแล้วก็น้องสาวน้องแนน
มีพ่อน้องจูนเด็กหญิงวัยสิบสามขวบอีกคนนึงที่ถูกฆ่าเหมือนกัน

คือน้องจูนเนี่ยจะเจอศพวันรุ่งขึ้นนั่นแหละ

ทีนี้พอไปถึงเนี่ยมีตำรวจทั้งสพปากท่อสพเขาย้อย
รวมกว่าห้าสิบคนมาช่วยกัน

หลวงพ่อโสพลที่เป็นพ่อน้องแนนเนี่ยจุดทูปไหว้เจ้าที่

อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้หมอปลามาถึงปุ๊บบอกเลย
ตรงนี้รู้สึกแย่รู้สึกแย่เลย
ทีนี้รู้สึกแย่แต่ยังไม่ได้ค่อยเจออะไร
แต่ตรงนี้ยังไม่เจออะไรเท่าไหร่ก็เลยไปดูจุดที่สองต่อ
อันนี้ตอนที่จุดทูบจุดแรกนะคะนี่จุดที่

เป็นพื้นที่โล่ง ถมดินสูงอืม
คือสพเขาย้อยที่เป็นสารวัสสืบสวน

พาน้องแนนมาจอดที่ป่าริมจังหวัดราชบุรี

แต่มาอยู่ตรงจุดนี้ครึ่งชั่วโมง

ทั้งผอืดผอมทั้งอาเจียน แต่จุดเนี้ย
จี พี เอส บอกว่าเมื่อ สิบห้า ปีก่อนเนี่ยในเชิดเนี่ยมาจอดตรงเนี้ยครึ่งชั่วโมง
ป้าบอกเฉยมากไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้โห มันยากครับ
ใช่แต่ถ้ายังไงก็ขอให้
ดวงวิญญาณมันอยู่ตรงไหนเข้าฝัน
เราก็จะได้ห้าจะได้เอาไปทำบุญ

มันก็เปลี่ยวนะ ถ้าสร้างสภาพแบบนี้
เขาจะเอาศพมาทิ้งที่นี่ได้ยังไง
หมอปลาบอกงั้นกลับไปดูจุดแรกดีกว่า
แม้จะจอดแค่ห้านาทีแต่อาการมันเยอะเหลือเกิน

หนักกว่าเดิมอาการหนักกว่าเดิมเลย

วิญญาณน้องแนนแรงมาก

ตั้งตอนที่ท้องสี่เดือน

บอกวิญญาณน้องแนนแรงมากแปลว่า

อะทุกคนก็เลยตัดสินใจไป
ร่วมกับเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงสมุทรสงคราม

แล้วตัดย่าดูเลยเผื่อจะเจออะไรแถวนั้น

หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่เจออะไรเลยจริงค่ะ
คืออย่างที่บอกมันสิบห้าปีแล้วหนึ่ง
จุดที่ทิ้งก็ไม่แน่ชัดสอง

สุดท้ายหมอปลาก็เลยบอกว่าอะไหนนิมนต์พระแล้ว
ให้ทำพิธีบังสกุลสวดมาติกาให้กับน้องแนนค่ะ

หมอก็บอกบอมว่ารู้สึกไม่ดี

แต่เมื่อกี้พอลองรถมามันมันเต็มเลย
ไอ้จุดที่เขาบอกว่าตรงนั้นอะ
สามสิบนาทีผมคิดว่ามันน่าจะไปแค่ล้างตัวให้สะอาด
แล้วพวกนี้มันคงจะยกลงทิ้งข้างถนน
ใช่
คือพิธีคือผมทำแบบสวดมาติกาบังสกุล

เราเขียนชื่อนามสกุลไว้ให้ไว้ให้พระแกด้วย
นี่ค่ะเบื้องต้นก็ทำบุญไปก่อนตรงจุดที่หมอปลาบอกว่ารู้สึกไม่ดี
แต่ว่าในเรื่องของการ หาร่างหากระดูกหรือหาอะไรอย่างนี้